คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะที่สุรินถิ่นเมืองช้าง
แต่คราวนี้ไม่พบช้างค่ะไปพบงูหลามขนาดใหญ่นะคะ
นอนกกไข่อยู่ในกองฟางโอ้โหชาวบ้านตกใจ
รีบแจ้งกู้ภัยนะคะ เจ้าของบ้านก็คือคุณสมศักดิ์
ประชุมฉลาดอายุห้าสิบสามปีเล่าบอกว่าขณะที่ลูกชายเนี่ย
วัวไปเข้าคอกในช่วงเย็นเดินไปบริเวณโรงเก็บฟางอัดก้อน
กะว่าจะนำฟางไปให้วัวกินจู่ไปพบกับงูหลามขนาดใหญ่
กำลังนอนขดตัวนอนกกไข่ส่งเสียงขู่ฟ่อฟ่อฟ่อ
ซึ่งพยายามที่จะช่วยกันจับแต่ก็ไม่สำเร็จ
งูหลามมันเลื้อยหนีเข้าไปในโพรงป่ารกทึบ
เกรงว่างูตัวนี้จะออกมาเข้าบ้านคนและจะทำให้เด็กได้รับอันตราย
สัตว์เลี้ยงด้วยก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยนะคะ
Catch ที่แปลว่าจับ เออ ทีมเฉพาะกิจจับงูค่ะ จับงู
เข้าให้การช่วยเหลือต้องประสานรถแบ็คโฮลนะคะ
อำนวยความสะดวกเคลียร์พื้นที่เพราะตรงนี้เป็นป่า
ก็เลยไปพบกับเจ้างูหลามต้องใช้เวลาร่วมชั่วโมงนะคะ
ที่สุดแล้วจับกลุ่มสำเร็จค่ะวัดความยาวเอาซะหน่อยโอ้โหโอ้โห
ขนาดสี่คนอุ้มไม่ใช่สี่คนโอบนะ
ความยาวสักประมาณสามเมตรน้ำหนักตัวสิบสองกิโลกรัม
ไข่จำนวนยี่สิบห้าฟองนี่ไข่งูหลามอะ
ครั้งแรกที่เคยเห็นโอ้โห ไข่เน่าไปสองฟอง
เหลือยี่สิบสามฟองต้องลบกันเอาเองนะ
สุดท้ายค่ะ นำงูหลามยักษ์เนี่ยไปศึกษาพฤติกรรมไปเพาะเลี้ยง
แล้วไข่มันก็ต้องเอาไปเพาะเลี้ยงนะจนกว่าจะฟักออกมา
แล้วต้องคืนสู่ธรรมชาติต่อไป